รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

เอาละครับคุณผู้ชมครับ หกสิบ นาทีอย่างนี้ไปนะครับเป็น หกสิบ นาทีของความอัศจรรย์นะครับ
หกสิบ นาทีของความเชื่อกับรายการมูไนท์

มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับ

ตลอดตอนแม่คุณจากไป เขามาหาคุณบ้างไหม ครับ
ไม่เคยเลยนะแต่มันมีเรื่องแปลก
ก่อนที่แม่ผมจะเสียเนี่ยผมมีลาง
จำได้เลยผมขับรถไปบ้านเพื่อน
แล้วก็เจอแมวเนี่ยตายกลางทางเนี่ยเป็นสิบตัวเลย
ขับไปปุ๊บเดี๋ยวก็เจออีกแล้วขับไปปุ๊บเจอแมวตายอีกแล้วขับไป
จนผมพูดกับเพื่อนนางบอกว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ขับรถแล้ว เห็นแมวตายตลอดทางเลยเนี่ย
เสร็จปุ๊บคืนนั้นกลับบ้านไป ทุกคนก็เงียบไม่มีใครพูดอะไร
กระทั่งตอนเช้าถึงได้มาบอกว่าแม่เนี่ยเสียตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
แล้วหลังจากที่คุณแม่คุณจากไปตอนคุณอายุ

ไม่เคยแต่ก็จะมีเรื่องแปลกนะฮะอย่างเช่นว่า
พอเผาคุณแม่ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเก็บเอาเงินปากผีของคุณแม่เนี่ย
เก็บไว้ในโกรธ นะฮะแล้วก็ปรากฏว่าผมเนี่ยอยู่ข้างล่างบ้านนะครับ
อยู่ดีเสียงเงินข้างบนบ้านเนี่ยดังกลื๊ดเต็มไปหมดเลยอะ
บ้านที่คุณเคยอยู่กับคุณแม่ ใช่คือแบบโอ้โหแบบเหมือนเศษเงินหล่นเกลียวเลย
ผมก็เฮ้ยใครทำเงินหล่นใครอยู่ข้างบนมาผมก็วิ่งขึ้นไปดูปรากฏ
ไม่มีอะไร คุณก็เลยเชื่อว่าแม่ก็ยังอยู่ที่บ้านเดิม ของคุณ ใช่
แต่คุณย้ายบ้านใหม่คุณก็ไม่เคยฝันถึงแม่อีกเลย ไม่เคยไม่เคย
แต่ถ้าสมมุติเราจะพูดถึงสายสัมพันธ์แม่ลูก แม้จะจากกันไปเป็นสิบสิบปีแล้ว
แต่เขาคนนี้ยังเชื่อว่าวิญญาณของลูกเขาวนเวียนอยู่กับแม่เสมอ
คืออย่างนี้นะครับคุณผู้ชมผมคิดว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับหลายคู่แม่ลูกในโลกนี้นะครับ
เหมือนกับคุณแม่คนนี้นะครับแม่ศรีดาผัวพิมลนะครับ
ซึ่งเป็นแม่ของดาราชายก็คือคุณอ๊อฟอภิชาติภูพิมลนะครับ
ที่ยังเชื่อแล้วก็มักเจอเหตุการณ์แปลกนะครับ
ลูกชายของเธอนั้นนะฮะยังคอยเป็นห่วง
แล้วก็วนเวียนอยู่ข้างแม่เสมอ
ทำไมเขาถึงเชื่อว่าลูกยังอยู่กับเขา
แล้วเขายังมีความเชื่อว่าวิญญาณของลูกยังอยู่ในบ้านหลังเดิมนั่นแหละ

สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ดูดีขึ้นและสวยขึ้น

เราอาจจะเคยสัมภาษณ์กันมาสองสามครั้ง
ตอนนี้ต้องถามก่อนว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
มรสุมชีวิตจากที่บ้านก็ไม่มีไฟไม่มีน้ำ
อยู่บ้านแบบไม่มีไฟไม่มีน้ำมาสักระยะหนึ่ง

ตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะชีวิต
ก็ดีขึ้นค่ะเรียบง่าย
ก็ เรียกว่าสภาพจิตใจดีขึ้นเยอะ

ตอนนี้ก็ทำเหมือนเดิม
ก็ ถามว่ารายได้เยอะไหม

แล้วเขาไปอยู่ยังฮะมีคนเข้าไปอยู่ยัง

มีคนเข้าไปอยู่แล้วด้วยหลังนั้น ค่ะ

โอเคตอนนี้เรื่องหนี้สินแล้วฮะเคลียร์หมดหรือยังครับ

ใครน้อยหน่อยเราก็รวบรวมได้ก็คืนไปก่อนเจ้าหนึ่ง
แล้วเจ้าหนึ่งก็พอปลดปลดหนี้ไปได้บ้าง
แต่ส่วนใครที่เยอะหน่อยก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวขอจังหวะดีแล้วก็เราก็พยายามที่จะให้หมดหนี้ค่ะ
ขออนุญาตย้อนกลับไปอาจจะต้องสะเทือนใจหน่อยนะฮะ

คุณแม่ศรีดาคิดว่าทุกวันนี้นี่แกยังมาหาอยู่ไหม
ถ้าจะพูดตามความจริงก็คงเป็นอย่างนั้นนะคะ
เพราะว่าคือเราด้วยความเป็นแม่เนอะ
มันก็อาจจะไม่ได้ว่าเป็นคนที่คิดอะไรหรือว่าเพอร์เจอร์อะไรไปเองอะนะคะ
คือบางครั้งเนี่ยก็จะมีกลิ่นน้ำหอมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ของเขาอยู่อยู่กับเราด้วยอย่างนี้
บางทีก็เราไม่ได้ใช้น้ำหอมผู้ชายอะค่ะ
แต่ว่าบางทีมันก็มีกลิ่นน้ำหอมผู้ชาย มาสัมผัสที่ที่ที่จมูกเราอย่างเงี้ย
เราก็รู้แล้วว่าต้องเป็นเขาเพราะว่าในห้องนอนที่เราอยู่เนี่ย
ก็จะมีรูปเขาอยู่รูปใหญ่เลยล่ะ
เห็นแม่บอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยแม่เคยเห็นคุณออฟเนี่ยนะฮะ
มาหาแม่ในสภาพที่หนาวมากเลย

เขาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมาหาเราหรอกเพราะว่าเนื่องจากเขารู้ว่าแม่เขากลัวมาก
กลัวเรื่องผีเรื่องอะไรพวกนี้ทีนี้เนี่ยวันนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงชีวิตที่เราตกอับแล้วนะคะ
เราก็ครึ่งหลับครึ่งตื่น เราก็ลืมตามาอุ๊ย อ๊อฟ อ๊อฟมาหาแม่ดาเหรอ
เราก็มีความรู้สึกถามว่ากลัวไหมมันก็ไม่ได้กลัวนะก็ได้พูดคุยกับเขา
ก็เห็นเขานั่นแหละจะแต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ได้ใส่เสื้อ
ไม่ได้ใส่เสื้อเห็นแต่ท่อนบนเขาเขาก็บอกแม่ดาครับ อ๊อฟคิดถึงแม่ดาเหลือเกินอ๊อฟหนาว
เขาพูดอย่างเงี้ยว่าอ๊อฟหนาวอ๊อฟไม่มีเสื้อผ้าใส่ แม่ก็เลยบอกว่าอ้าวทำไมล่ะลูกก็แม่ตุ๊กเดือนเต็มน่ะเขาใส่ในโลงไปให้อะตั้งเยอะตั้งแยะ
แต่เขาบอกอ๊อฟไม่ได้รับครับอ๊อฟหนาวเหลือเกินแม่ดาแบบว่าเอาเสื้อผ้าให้อ๊อฟใส่หน่อย
หาเงินไปซื้อให้หาเงินไปทำบุญให้
ใช่ก็เอาพระเนี่ยที่บ้านพระประธานเนี่ย
เอาไปขาย ก็โดนกดราคา
ก็กดราคามากก็ได้มาแค่สามพันเองเราก็ทำยังไงเราก็ต้องเอาเนอะ
เราก็ต้องเอาแล้วก็เดินทางไปที่วัดที่เราบวชเนี่ย
เพื่อไปทำสังขทานให้ลูกแล้วก็ซื้อเสื้อผ้า
ซื้อรองเท้าให้ลูกคือเสื้อผ้าหนึ่งชุดเราก็มีกำลังแค่นั้น
รองเท้าคู่หนึ่ง ก็เอาไปทำให้
ทีนี้พระก็บอกว่าต้องหาคนมารับของ
คือทำถวายแล้วเนี่ยต้องมีคนเนี่ยเออมีคนเนี่ยมารับแล้วเขาจะได้รับ

เอาสิคะท่านยังไงก็ได้หนูอยากให้ลูกหนู หายหนาว
ก็ให้คนมารับ รับเสร็จเขาเอาไปใส่
เชื่อไหมพอเสร็จแล้วเนี่ยแม่ดาก็กลับมากลับมากรุงเทพ
แล้วก็วันนั้นได้ฝากรูปลูกชายไว้กับคุณแม่ไว้ที่วัดที่เราไปบวชเนี่ย
บอกว่าเออฝากไว้ หน่อยคุณแม่เป็นแม่ชี
ไม่คุณแม่ของของคุณยายของออฟอะค่ะ
แม่แท้ก็ฝากไว้ก่อนเพื่อให้อยากให้ท่านอยู่วัดกัน
แล้วก็ออฟอยู่วัดกันสักพักหนึ่ง พอเข้าไปไปรับ
หลังจากนั้นนะคะ เชื่อไหมน้องหนุ่มแม่ชีเนี่ยไม่ใช่องค์เดียวนะ
แม่ชีเป็นสิบสิบองค์โอ้โยมสีดาลูกชายอะเดินไปเดินมาอยู่ในวัดเนี่ย
แม่กำลังจะบอกวิญญาณเขาก็ยังอยู่
เออมันก็เป็นเรื่องที่แปลกแต่นี่แม่ชีพูดเองนะแล้ว
ชีไม่ได้เห็นองค์เดียวแม่ชีบอกเราก็ถามบอกจริงเหรอคะ
แม่ชีจริงไม่เชื่อก็ถามดูสิแม่ชีไม่ได้เห็นองค์เดียว
แม่ชีตั้งหลายองค์เห็น ทุกองค์ก็แบบเป็นพยานบอกจริงค่ะ
จริงเราก็ถามว่าแล้วใส่เสื้อสีอะไรคะ
เราก็ลองดูนะ ใส่เสื้อสีนั้นลายนี้กางเกงแบบนี้รองเท้า
เฮ้ยก็เราเพิ่งทำสังกฐานให้ลูกเราอะก็เป็นแบบนั้นเลย
ใช่ ออฟ จะได้ได้บุญแล้วของจะถึงเขา คือคนจะต้องมาใส่ ชุดนั้นทันที
แม่ฮะแต่เมื่อกี้ที่แม่พูดถึงเรื่องแม่ชีองค์หนึ่งเป็นแม่ชีที่อยู่ที่สุพรรณบุรีหรือเปล่าครับ ใช่ไหมฮะเห็นบอกแม่ ใช่ใช่
ไปที่นั่นไปทำบุญแล้วแม่ชีเนี่ยเห็นว่าคุณอ๊อฟเดินตามอยู่

คืออย่างนี้คือช่วงที่ที่แม่มีปัญหาเรื่องคดีความน่ะ
คือเราก็แบบเนาะไม่รู้จะทำไงแล้วเขาก็แนะนำ
มีคนหนึ่งเขาแนะนำบอกเออพี่ศรีดาเขาแนะนำแม่ชีองค์นี้เก่งนะ
ลองไปดูสิให้ท่านดูท่านจะดูด้วยยาน
ได้ด้วยยานของท่านท่านก็แก่มากแล้วแหละ
แล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยลูกชายมาด้วยนะ
กลางวันนะเราก็บอกแต่เราไม่เห็นหรอก
เหรอคะ ลูกชายหนูเหรอคุณแม่ชี
ใช่ลูกชายเราอะนั่งอยู่เนี่ยเขามาหาแม่ชี
ฝากฝังแม่เขาไว้ให้แม่ชีเนี่ยฝากดูแลแม่ผมด้วยนะครับ
ผมตอนนี้เนี่ยผมไม่มีกำลังที่จะช่วยเหลือแม่ผมได้
ยังไงผมฝากแม่ผมด้วยนะครับ
แล้วเราก็ด้วยความที่เราอยากรู้ว่าลูกเราจริงหรือเปล่า
เหรอคะคุณแม่เคยเห็นลูกหนูเหรอ
ไม่เคย แต่ใส่เสื้อ กล้ามสีขาวใช่ไหม
ใส่กางเกงลายสก๊อต ตรงเหมือนผ้าแบบกางเกงนอนอย่างนี้ใช่ไหม
เราก็ รู้ได้ไง

ค่ะเพราะว่าแม่ชีไม่เคยไปบ้านแม่
ไม่เคยรู้จักแม่เป็นการส่วนตัว
แล้วรู้ได้ยังไง ว่า
แต่ว่าข่าวข่าวอ๊อฟก็ไม่ได้ใส่เสื้ออันนั้นออกใน
ตามหน้าข่าวที่เสียชีวิตถูกไหม
เรารู้ได้ยังไงเพราะเราเป็นคนเห็นศพอยู่

ท่านบอกเนี่ยเขามาอยู่เขาฝากฝังแม่ชีเอาไว้นะ

คืออ๊อฟเนี่ยด้วยด้วยเขาเป็นหอบหืด

น้องเขาก็เป็นแม่เองแม่ก็เป็น

ออฟเนี่ยเป็นเป็นเยอะยิ่งโตยิ่งหนักยิ่งยิ่งเป็นหนัก
แล้วเขาก็จริงๆเขาจะไปหลายครั้งแล้วนะคะน้องหนุ่ม เขาจะไปหลายครั้งแล้วแอดมิดเนี่ยไม่รู้เท่า ไหร่ แล้ว อ๋อเหรอฮะ คือ อาการ ที่

เขาเป็นยังไง โอ้โหเชื่อไหมน้องหนุ่มหอบเนี่ยตัวเขียวเขียวจนม่วงเราเอารถพยาบาลมารับเขาอะ
เราหันไปมองลูกเราอะ ออฟโอ้โหนึกในใจนะอย่าเป็นอะไรนะลูกแม่จะคุ้มครองหนูนะอะไรเงี้ยนึกในใจนะหอบแบบว่าเครื่องอะเอาไม่อยู่อะเครื่องหายใจ อะ จนตัวแบบว่าง่วงไปหมดแล้วอือ หืออย่างนั้นเลยเหรอ
อะ ใช่ เหตุการณ์วัน นั้นคือแม่ยังไงฮะวันนั้นคือแม่ทำอะไรอยู่แล้วแม่ถึงไปเจอเขาหรืออะไรยังไง
คือเสียงเขาเนี่ยอ๊อฟเนี่ยเป็นคนด้วยตัวใหญ่
ตัวใหญ่เพราะเขาตึงตังตึงตังปั๊บเนี่ย
เราก็รู้แล้วล่ะลูกเราเนี่ยไม่ไหว

พอห่อปั๊บเราก็จะถามเขาทุกครั้งว่า

เราก็ได้ยินเสียงตึงตังตึงตัง
เราก็ขึ้นไปดูออฟเป็นอะไรอะ
กระโดดขึ้นเตียงลงเตียงหรือเปล่าครับ
แม่ดาออฟฝันครับเขาก็บอกอย่างนี้

เขาอาจจะพูดเพราะความเกรงใจเรา
ด้วยความที่ตัวเองเจ็บปวดอะไรอย่างนี้
นึกภาพออกไหมหายใจไม่ออก

ฝันใช่ไหมลูกแล้วจะทานข้าวหรือยัง

พอเที่ยงปั๊บเราก็ถามแม่บ้านอ้าว
นี่เที่ยงแล้วคุณอ๊อฟทานอะไรยัง
ยังเลยค่ะคุณอ๊อฟไม่เห็นพูดอะไรเลย

เราก็ขึ้นไปบอกเอาเธอขึ้นไปเรียกสิ

นี่เที่ยงแล้วปกติเขาจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะ

ด้วยความเป็นแม่เนอะเราก็ขัดใจ

ขึ้นไปเราก็เสียงดังทุบประตู

ก็ไม่มีเสียงตอบเราก็ออฟ
แม่ดานะลูกทำไมไม่ไม่ตอบ
เราก็เฮ้ยมันชักผิดปกติเฮ้ยทำไมลูก
เราไม่ตอบเลยเลย ตะโกนเสียงขนาดนี้เราก็ไม่มั่นใจแล้วว่าลูกเราเป็นอะไรเพราะว่าประตูมันล็อก
ก็เลยโทรไปบอกยามหน้าหมู่บ้านยามเข้ามาดูให้คุณหน่อยสิมาพังประตูให้หน่อย
เขาก็มาพังให้พอพังให้อ๊อฟไปแล้ว

สภาพที่นอนเนี่ยเขา คือแม่เนี่ยแม่ได้ยินเสียงเขาตึง
คือช่วงนั้นเขาอาจจะล้มพยายามลุกขึ้นมาด้วยความหอบ
อาจจะพยายามลุกขึ้นมาแล้วหน้าอาจจะไปฟาดอะไรเพราะตรงนี้เนี่ยเขาเขียวช้ำแดงตรงหน้าผาก
เขานั่งอย่างนี้นั่งอยู่บนโต๊ะตรงหน้าคอมเนี่ยเขานั่งอย่างนี้ไปเลย

ไม่มีค่ะไม่มีเลย

คุยตอนเช้าคุยปกติไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้น
ที่คุณอ๊อฟเขาบอกว่าเขาฝันเนี่ยตอนหกโมงเป็นไปได้ไหมว่าตอนนั้นเขาอาจจะฝันถึงอะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วเขาตื่นตกใจหรืออะไรอย่างนี้
ไม่รู้ตอบไม่ได้แต่รู้ว่าตึงตังแบบว่าแบบว่าด้วยออฟด้วยนิสัยเขาเนี่ย
เขาจะเดินลงเตียงเฉยไม่ได้จนทุกคนมาที่บ้านเนี่ยจะได้ยินเสียงออฟขึ้นลงเตียงเนี่ยเป็นปกติ

หลังจากคุณอ๊อฟเสียชีวิตไปยังมีเสียงตึงตังอย่างนั้นเกิดขึ้นอยู่ไหม

คือเขายังอยู่แล้วก็ยังกระโดดขึ้นเตียงเขาอยู่ทั้งที่เขาตายไปแล้ว คือ
เพราะว่ารอปภอะไรแต่อะไรที่ที่หมู่บ้านนะคะใช่เขาก็ยังเคยเห็นอยู่

เห็นในลักษณะบางทีเดินอยู่ในบ้านอยู่

ก็สองปีสองปีกว่าแล้วค่ะ
เขาก็ยังอยู่แล้วเขาตายที่นั่นนะคะแต่ว่า

ไม่ได้เชิญเพราะว่าเพราะว่าด้วยจิตวิญญาณเขาอะ
คือเราก็เชื่อมั่นนะเราก็ไม่รู้ว่าเรา

อยู่ติดเลยค่ะบ้านติดกันเลยแหละ

แสดงว่าแม่ก็ยังมั่นใจว่าลูกชายแม่

ยังอยู่แล้วค่ะเชื่อมั่น วันนี้

เพื่อที่จะเอาบ้านหลังนี้กลับมาให้ได้
ตัวแม่เองเนี่ยก็เคยเรียกว่า

นั้นแต่นี่เขายิงคนอื่น ยิงคนอื่นแต่แม่อยู่ในเหตุ

แล้วเสร็จแล้วก็ เอ่อ
พี่คนนี้แหละแกไปประมูลตลาด

เมลไม่พอใจเขาก็มีค่าหัวที่จะเก็บกันแล้ว
ตอนนี้วันนั้นเนี่ยเราก็ได้พาที่จะไปให้ความช่วยเหลือคนคนหนึ่ง
แล้วตอนนี้เนี่ยไปไม่ทันถึงเขา
เขาก็โดนยิงเสียชีวิตเลยเพราะว่า
ไอ้กระสุนปืนเนี่ยวิถีปืนยิงเนี่ยยิงข้างแม่แม่นั่งอยู่นี่นะ อ่านั่งตรงนี้ แล้ว คนตายนั่งตรงนี้ ใช่ ยิงข้างนี้ ยิง ข้างแม่เลย ใช่ อ๋อแม่นั่งอยู่นี่นะ แม่นั่งอยู่นี่นะผม นั่ง อุ้ยติดกัน เขายิงมาทางไหน ยิงข้างแม่นี่ เลย ยิงงี้เลย แต่มันผ่านหน้าแม่
ไม่รู้ไปผ่านไปได้ไงก็ ไม่รู้ กันโดนคนนี้ คน ที่ตายเนี่ยข้างหลัง สามชุดน่ะ คือแม่เนี่ยแม่เล่นหนังมาเนี่ย เราก็ได้ยินเสียงปุ้งปุ้ง เราไม่ได้คิดเออเราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นกระสุน แล้ว ก็ไปโดน คนนี้ กี่ชุดกี่ชุด จนชิน

เราคิดว่าใครยิงประทัดวะกลางวันนะนึกว่าพอเหลือบไปแบบเงยหน้ามาเฮ้ย ทำไมรถเรามันพรุนไปหมดงี้วะ ทุกด้านเลย แม่ละหันไปดูตรงนี้เลย ข้างเราก็เห็นรถเก๋งเลยกระบอกปืนเนี่ยโอ้โหเอ็มจะบอกว่าโอ้โหตายแล้วกูตายแน่ๆเลยเราทำแล้วข้างๆหันไปดูไหม เป็นไง ยังไงดีเชื่อไหมกระ
สุนเนี่ยปาดผมแม่ไปอย่างเงี้ยเออ แล้วกระโหลกเขาเนี่ย
แม่ตัวเองนะครับเรียกแม่ตัวเองแล้วพระไม่ได้ห่อยเลยสักองค์เลย
แม่จ๋าช่วยลูกด้วยนะลูกคงไม่รอดแล้วล่ะ
เพราะว่าลูกอยู่ในในเหตุการณ์ขณะนี้เนี่ย

ไม่อยู่แล้วค่ะท่านเสียก็ไปแปดสิบห้าแล้ว

ใช่ โอเคนะครับแต่ที่แน่ๆนะฮะแม่สีดาบอกว่าวันนี้เนี่ย
จริงแล้วอยากจะมาเช็คดวงตัวเองสักนิดหนึ่ง
อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศจะดูกันแบบชัดว่าชีวิตจะพลิกฟื้นขึ้นมาไหม
วิญญาณของลูกชาย ยังอยู่หรือเปล่า
พักกันสักครู่ฮะ ไม่เชื่ออย่า

ครับครับ คุณอ๊อฟอภิชาติโพพิมลได้เสียชีวิตไปแล้วเป็นลูกชายเขา
แต่เขายังเชื่อว่าลูกยังอยู่ใกล้ตัวเขาตลอดเวลา

คือเป็นหมอดูนะคะเป็นหมอดูไม่ใช่แบบว่าระดับแบบนี้
คือก็เป็นหมอดูทั่วไป
คือเราเนี่ยเป็นคนบ้าดูหมออยู่แล้ว
คือชอบตรวจเช็คดวงชะตาตอนนี้เนี่ย
เขาก็บอกเออคุณสีดาตอนนั้นอายุสามสิบกว่าเองนะ
เขาไปดูให้ที่ร้านตอนนั้นยังเป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่
เขาก็บอกเออคุณสีดา อายุห้าสิบกว่าเนี่ยนะ
ระวังนะ จะมิดธรณีเลยนะ
เขาใช้คำพูดนี้เลยนะเราบอกเหรอ

คือหนึ่งจะหมดเนื้อหมดตัว
สองจะเสียชื่อเสียงอย่างมหา

เราอยู่ในวงการมาเราก็ไม่มีอะไรเสียชื่อเสียงเลย

เขาบอกเอาเถอะนะคือชะตาชีวิตมันเป็นอย่างนั้น

แต่เขาบอกเมื่อหมดจากตรงนี้แล้วเนี่ย

เขาบอกจะกลับมามั่งมีสีสุข
เราก็ไม่รู้นะเราก็ได้แต่ภาวนาว่าขอให้เป็นอย่างนั้นเออ
นั่นคือสิ่งสิ่งที่หมอดูเคยดูให้เขาว่าจะมิดธรณี
แต่วันนี้ผ่านไปแล้วสิบปี อ่าสิบสิบ

ปีที่ ที่ลูกตายเออประมาณนั้นอะ
ปีที่เจอมรสุมชีวิตหนัก ใช่ค่ะใช่
มาเจอนี่เลยดรลักษณ์ขั้นเทพ
มูขั้นเทพให้กัญชัยกำเนิดพลอย
อะไรเกิดขึ้นกับคุณศรีดาพัวพิมลฮะ

วิชาหมอดูที่ผมใช้ดูเนี่ยคือวิชาโหราศาสตร์ไทย
มันก็คือชะตากรรมได้แก่กรรมอันเป็นกุศลและอกุศลของเรานั่นเอง
หมอดูดูไม่ใช่แปลว่าหมอดูกำหนดดวงชะตา
แต่ดูดวงจากสิ่งที่เป็นในดวงชะตา
หมายถึงว่าดวงชะตาของใครก็ดวงชะตาของมัน
มันก็จะมีกรรมที่เป็นกุศลกับกรรมที่เป็นอกุศล
ทั้งอาจจะหมายถึงชาติที่แล้วแล้วมา

ชาตินี้ที่ทำมาก็สะสมเพิ่มเติมแล้วเกิดเป็นผลคือดีและร้าย

ลักษณะตามเวลาเกิดอยู่ราศีกุม
คนเกิดราศีกุมเนี่ย พื้นฐานก็จะเป็นคนนี้
ราศีกุมเป็นราศีที่ไม่เชื่ออะไรง่าย
เป็นคนช่างสังเกตจับผิดเก่ง

เป็นคนพินิษพิเคราะห์
เป็นคนที่เกิดราศีกุมราหูเป็นดาวประจำตัว
มักเป็นคนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานที่อยู่

เช่นเกิดมาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่

ในพื้นดวงชะตานี้ดาวประจำตัวคือดาวราหูโคจรในเดือนราพะ

คือคุณแม่ศรีดาเนี่ยมีดาวประจำตัวเป็นลาพะแก่ตัวเอง

แต่ตัวเองต้องรู้ว่าตัวเองเป็นอย่างนี้

ถ้าคนเกิดแล้วมีดาวประจำตัวเป็นลาพักกับตัวเอง

จิตใจดีความรู้สึกดีแล้วมันจะดีหมด
ถ้าใครที่ตนุเป็นลาพะ

แล้วก็จะดับหมองไปตามสิ่งที่เป็น

หมายถึงว่าอันนี้ดวงชะตาเขามีตนุเป็นลาภะ

ไปทำอะไรให้ใครเขาก็รุ่ง

เป็นจริงไหมฮะที่พี่เขาพูด จริง

อาจจะเป็นเพราะตัวเราเอง

ผู้ที่ชมรายการนี้อยู่ด้วยนะครับ

ถ้าเกิดคุณแม่ศรีดาเป็นคนที่มีอารมณ์ที่เปี่ยมด้วยสุข

จากตัวเองจากดวงชะตาว่าเป็นแบบนี้

คนที่มีดาวพระราชดีเป็นอริอย่างนี้แล้วเป็นมหาอุดนะพระราชดี
เด่นมากในพื้นชะตาเดิม คนถ้าดูในดวงเนี่ยถ้าดวงชะตาใครพระฤดีเสีย
แปลว่าคนนั้นเนี่ยเรื่องการเรียนเสียเรื่องเกี่ยวข้องกับศาสนาความเชื่อศรัทธาเสีย
อันนี้ดาวมันไม่ได้เสียแต่มันอยู่ในเรื่องอริ ก็เลยตีความว่าสมองสติปัญญาไม่ใช่คนโง่
แต่การเรียนต้องติดขัดต้องไม่ได้ไปถึงดวงดาวหมายถึงว่ามันมีสะดุด

เที่ยวเกค่ะคือแบบว่าอย่างสมมุติว่าเรียนเนี่ย อาจารย์บอกว่าจริงๆเป็นคนสมอง

ใช่แต่ว่าด้วยเกไงก็จะไปกับเพื่อนแบบสนุกสนานหนีลงหนีเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแบบว่าสมัยวัยรุ่นเด็กกันนะคะ
มันเลยเป็นรากที่คุณแม่ต้องสอนธรรมะแก่คนว่า เมื่อไม่ได้เรียนจนจบ
มันส่งผลต่อกรอบหรือวิธีความคิด
เวลาไปเป็นคนมีเงินหรือมีทรัพย์ในบางเวลาที่มีโอกาสนะมันจะบริหารไม่เป็น
หรือมันจะไม่สามารถปกป้องบริวารบริหารจัดการให้ลงล็อกลงตัวได้
โลกนี้มันเหมือนละคร คุณแม่เองยิ้มในความเศร้าเป็นแล้วเนี่ยแปลว่าคุณแม่ได้ธรรมะข้อหนึ่งนะ ใช่
ชีวิตมันไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา เราได้ฟังที่พูดเพลงเมื่อกี้เนี่ยมันคือโลกคือละคร
บางคนเนี่ยไม่เข้าใจหรอกจนกระทั่งผ่านชีวิต
คือมดดำยังไม่เคยพังไงหนุ่มยังไม่เคยพังไงเพราะฉะนั้นนี่ก็ยังระรื่นอยู่ในโรงละคร
ไม่เคยละลื่น ไม่เคย ระวังหนุ่ม ไม่มีไม่มีผมไม่เคยละลื่นอาจารย์งั้นผมถามแทนแม่อย่างนี้เมื่อไหร่ชีวิตแม่จะดีขึ้นแล้วเมื่อไหร่จะใช้หนี้ได้หมด
ถ้าดวงชะตานี้ ระลึกนึกรู้ได้เมื่อไหร่ว่า โลกนี้ไม่เที่ยง แล้วก็ไม่เอาสุขในอดีต มาเป็นความสุขในปัจจุบันว่า
ฉันอยากมีอยากเป็นหรือยึดกับมันนะวางได้เมื่อไหร่แล้วทำปัจจุบันเท่าที่ปัจจุบันเป็นเดินหน้านับหนึ่งสำเร็จทันที
ในดวงชะตานี้มีดาวราหูเป็นลาบแก่ตนรอดาวเสาโคจรเข้าถึงแปลว่าคุณที่เกิดในราศีกุมแล้วเกิดประมาณพศ

ราศีพิจิกเข้าสู่ธนู

พระราหูจรต้องพระสารา

ในดวงชะตาเป็นแน่นอน

ก็นี่ไง เพราะคุณแม่มีดาวราหูอยู่ในราศี ด้วยฮะรวมกันเลยเนี่ย
ธนู แล้วลาหูนี้เป็นดาวที่ให้ลาบแก่ตน เพราะเป็นดาวประจำตัวของตัวเอง
เจอกับราหูเมื่อดาวคู่นี้จะเอกันเมื่อไหร่เนี่ย
รอบประมาณสิบแปดปีสามสิบปีจะมาเจอครั้งหนึ่งนะไม่ได้เร็วนะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่แบบนึกจะอยากให้มันมาเจอกัน

ปีจึงจะมีราหูมาอยู่ตรงนี้ครั้งหนึ่ง

เพราะฉะนั้นช่วงที่สิบกว่าปีที่ผ่านมาแสดงว่าเขาเจอดาวเสาร์ เออ
เป็นสภาวะที่ดาวมันมีอย่างนี้นะ
ในระยะเวลากี่ปีที่ที่ที่ ประมาณสักกี่ปีแม่

ก็ประมาณสิบเอ็ดปี

ชีวิตเริ่มตกอย่างนี้เลยตั้งแต่ลูกตาย
แยกเป็นเรื่องเรื่องลูก
ดาวลูกเป็นวินาศแก่ตัวเอง

หนึ่งวินาศแล้วก็มาตัวเองแปลว่าหนุน
สองวินาศแปลว่าพัดพรากหรือสูญเสีย
ดวงชะตาเนี่ยมีดาวที่สัมพันธ์ถึงปุตตะ
มีลูกได้สองถึงสี่คน สองถึงสี่

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจิตไปโยงยึดผูกพันกับลูกมากเกินไป
เมื่อเขาร่วงโรยหรือจากไปมันจะทำให้สุด

สอง ดาวบ้านหรือที่อยู่อาศัยหรือร้านค้าเป็นประเกษตรในพื้นชะตาเดิม
แปลว่าวันหนึ่งมีบ้านวันหนึ่งเสียบ้านธรรมดา อุ้ย
ถ้าจะให้อยู่บ้านได้ยาวไกลต้องซื้อบ้านมือสอง

ถ้าเผื่อแม่จะมีบ้านหลังต่อไปต้องซื้อเป็นมือสองเท่านั้น

แม่เนี่ยเป็นเจ้าแม่ของวงการมายาหรือบันเทิง
เข้าใจไหมคนเกิดราหูราหูเป็นเงาของโลกมนุษย์
อันเป็นไปด้วยทุกข์และสุขอันเป็นไปด้วยเวทีแห่งมารยาหรือมายา

เพราะฉะนั้น ตนเองจึงต้องเข้าใจในทุกข์และสุข
ฉากที่รูดปิดและรูดเปิด ในม่านแห่งโรงละครของชีวิต
เราจึงควรที่จะเรียนรู้ในการเขียนบทให้กับตัวเอง
อย่าให้ความทุกข์ความเศร้าและความโศกมากัดกร่อนในดวงจิตตน
ต้องรู้จักวางแล้วจึงจะเป็นคนเขียนบทต่อไปได้

แต่ต้องกลับมามีความเชื่อมั่นในกายตน
แล้วมันจะกลับพลิกฟื้นให้ราหูที่เป็นดาวประจำตัวมีกำลัง ค่ะ
อาจารย์ผมถามหน่อยตอนนี้อาจารย์มีดวงของแม่อยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมฮะ
ผมอยากรู้ว่าในดวงของแม่เนี่ยมีดวงที่เสียลูกด้วยไหม

รู้ตนุกระดุมพระสัชชะพันธุปุตตะเนี่ย

ผู้หญิงคนนี้จะมีลูกสองถึงสี่คน ใช่
ผู้หญิงคนนี้จะมีเกณฑ์การสูญเสียลูกหรือแม้มีสองคน
ถ้าเขาเรียนอยู่ก็จะพึ่งพาได้ยากเขาต้องพึ่งพาตัวเอง

ถึงทำอย่างนั้น เป๊ะ ทำอย่างนี้เพราะว่าพูดถูก

โหรศาสตร์หลายเรื่องที่ดูแล้วเป็นเรื่องไม่ดีของบุคคลของใครก็ตามที
อย่าไปคิดว่ามันคือความเศร้าหรือความทุกข์

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ ผู้หญิงคนนี้จะมีเกณฑ์การสูญเสียลูก

ถ้าเขาเรียนอยู่ก็จะพึ่งพาได้ยาก

เป็นอย่างนั้น เขาพูดว่ายังไงเมื่อกี้นี้คือ ใช่ ไม่เห็นแม่ทำอย่างเงี้ย

ทำอย่างนี้เพราะว่าพูดถูก คือ

โหรศาสตร์หลายเรื่องที่ดูแล้วเป็นเรื่องไม่ดีของบุคคล

อย่าไปคิดว่ามันคือความเศร้าหรือความทุกข์

ผมสัมภาษณ์แม่คุยกับแม่มาหลายครั้งเจอแม่บ่อยๆไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย
แล้วที่สำคัญลูกชายคุณแม่เขาเนี่ยนะ

มันผ่านไปได้ยังไงในเมื่อทุกปี
ตั้งแต่ปีสองร้อยสี่สิบเก้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
พี่เอ๋ฝ่ายบันเทิงจะต้องมาสัมภาษณ์ผมกับดวงดาราทุกคน

แต่ไม่มีชื่อของคุณอภิชาติพัวพิมล

อาจจะธรรมดาของคนอื่นแต่ผมเนี่ยผิดปกติเพราะว่า
ผมจะถูกสแกนหรือดูดวง

เพื่อเป็นสกรูปข่าวทุกปีใหม่มาเป็นเวลาเกือบสิบปี
ตั้งแต่ปีสองร้อยสี่สิบเก้า ห้าสิบมาเรื่อยเนี่ยนะครับ
แต่ไม่เคยสัมผัสชื่อของลูกชายของคุณแม่เลย

ดวงผู้หญิงคนนี้ถ้าอาจารย์ไม่เห็น
อาจารย์จะทายทำนายทายทักหรือว่าเสียลูก
ใช่มันก็คือวิชาทายทำวิชาว่าเป็นอย่างนี้
ชายเพื่อให้คุณแม่ได้เข้มแข็งว่า

ตัวเรานั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตน
ใช่ค่ะทุกวันนี้ก็พึ่งตัวเองอยู่แล้ว
แล้วถ้าเกิดกลับมายืนอีกครั้งหนึ่ง

ดวงชะตานี้ไม่ต้องให้หมอดูที่ไหนดูหรอก

ดวงชะตานี้มีดาวประจำตัวเป็นราพะและเป็นราหู

จะเป็นคนสังเกต จะเป็นคนสังเกตมาก

กว่าเขาเลยเออสะอาดดีอย่างเงี้ย
เออใส่แหวนอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่
ไม่คือจะเป็นคนช่างสังเกตการแต่งตัวของคน

แล้วจับผิดแล้วแบบใช่ด้วย
คนที่เกิดราศีกุมที่ราศีเดียวกับแม่

นับตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมปีนี้เป็นต้นไป

รหัสนั้นคือ

อยู่ราศีกุมเท่านั้นคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต

ดีอย่างมากที่สุดชัดเจนเลยเนี่ยสองปีครึ่ง
เพราะฉะนั้นสองปีครึ่งของสามพศราศีกุมนี้
จะต้องรีบฟื้นตัวเองให้เร็วที่สุด

ดวงเรื่องร้านอาหารในดวงชะตานี้
มีตำแหน่งเป็นประเกษตร

โหรศาสตร์มีพื้นดาวได้ตำแหน่งพื้นฐาน

หมายความว่าถ้าดวงใครได้ตำแหน่งเกษตรมั่นคง
เพราะโหรศาสตร์เจอรุ่งเรืองมาตั้งแต่กรุงศรี

อาชีพหลักของคนไทยคือการเกษตร อ่า

ประเกษตรแปลว่า มันปูปูปะปะ

ดังนั้นเมื่อดาวคุณแม่เกี่ยวข้องกับอาหาร

แปลว่ามันทำแล้วรุ่มดอน

พื้นชะตาเดิม ในเมื่อเขาอยากทำร้านอาหาร

แม่เขาดูแลคนบางส่วนบางอย่าง

ไม่ได้ทำสัญญา ค่ะ

เคยทำแล้วร้านอาหารเนี่ยมันเจ๊งไป

ใช่อยู่ตรงรามกำแหง ในโลกนี้

ถ้าใครประสบความสำเร็จมาแล้วเลิกไปนะ
แล้วมาชวนเราทำอะไรอย่าไปทำกับมัน

คนไหนที่มันเคยทำแล้วรุ่งโลศ

เพราะมันเคยรู้ความผิดพลาดว่าเกิดอะไรขึ้น

แต่คนได้จะสำเร็จสำเร็จสำเร็จมาทำสิเดี๋ยวเออเข้าใจยัง เข้าใจ
อย่างนี้น่าทำด้วยเพราะว่ามีประสบการณ์

ต้องลงเลยนะกับคนนี้
งานในวงการ อีกหนึ่งปี

จนถึงวันที่ห้ากันยาเนี่ยนะครับ ดาวการเงินโคจรเป็นมรณะกับเดือนชะตา
เงินมันจะฝืดเครื่องมากนะเออ มันจะมีเงินเป็นมรณะจร
แล้วแถมไอ้นายทุนหรือว่าคนจะลงทุนบอกเออดูเศรษฐกิจสักหน่อยดีไหม
ปัจจุบันเศรษฐกิจมีปัญหาเราเริ่มตรงนี้คงไม่ดีมั้ง
เอาได้ แล้วจะเริ่มเมื่อไหร่ดี ต้องรอหนึ่งธันวาเหรอไม่ต้อง
แค่วันที่ห้าหกกันยายนไปแล้วพฤหัสบดีดาวการเงินในเดือนแม่จะยกไปเป็นเทวีโชค
เงินทองจะถูกฉลกไหลมาเทมาหลังจากนั้นจะโดดเด่นโดดเด่นในดวงชะตาไปถึง สามสี่ ปี นี่อะไรเมษา พฤษภ

หลังหกกันยายนใครจะลืมตาอ้าปากได้บ้าง
ราศีที่หลังจากวันที่หกกันยายนนี้เป็นต้นไปจะลืมตาอ้าปากมีเงินมีทองใช้
ได้แก่ชาวราศีกุมราศีธนูฟันทง
แล้วสรุปแล้วยังไงดีคะร้านอาหารดีหรือว่าในวงการบันเทิงดีกว่า
คะ คือคุณแม่ครับผมบอกตรงว่าทั้งสองอย่างเนี่ยมันเริ่มจะดีในห่วงเวลาที่ได้กล่าว
แต่แม่ชอบอะไรคนเรามันจะในวันเวลานี้นะเราอายุมากกันขึ้นทุกทีเนี่ย ใช่

อาจารย์ครับกรณีเรื่องของวิญญาณของออฟ

บุคคลผู้ตายจากโลกนี้ไป
ถ้าหมายถึงว่าเขาถึงที่ตายนะ

แต่ยังมีคนเห็นอยู่ ยังมีคนเห็นอยู่เลยอาจารย์
คือในดวงชะตามันมีว่าดาวปุตตะเนี่ย

เมื่อลูกถึงแก่กามรณา

แต่ไอยานสัมพันธ์ยานสัมพันธ์ก็คือ
ความสัมพันธ์ที่มีอยู่เนี่ยเขาอาจจะมา

แปลว่าเขาอาจจะไปเกิดพบภูมิอื่นแล้ว
แต่ยังมีสัญญาที่เป็นห่วงแม่

แต่อาจจะเป็นว่าไป

เพราะด้วยตนเองนั้นยังไม่ได้อุปถาก
ดูแลแม่ในความกระตันอยู่จนถึงที่สุด

เราตายเสียไปแล้วแล้วไปเกิดแล้ว

แม่จ๋าสิบกว่าปีที่ผ่านมา
ศรีดาโพพิมลเจอทั้งข่าวร้าย

จะต้องมายืมเงินมีแต่เรื่องร้ายเกิดขึ้นกับชีวิต

นิทานเรื่องนี้สิบกว่าปีนี้มันสอนอะไรแม่บ้าง

คือทำอะไรคิดจะหยิบจะจับอะไร

เราก็ต้องดูให้มันดีให้มันเด่นชัดว่า

ก็ต้องคิดให้หนักแล้วคิดให้ให้แน่นอน

ร้านอาหารตอนนี้พุ่งเป้าเลย พุ่งเป้า

ไหนความฝ่ายฝันอยากเจอหมอลักษณ์มานานแล้ว

พระเอกดาราหลายคนอยากจะเจอหมอลักษณ์
ใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยอยากจะถาม หมอลักษณ์ว่า
ถ้าเราสิ่งที่เรามุ่งหวังที่เราจะทำเนี่ย

เราก็เพื่ออยากได้ที่จะจะจะซื้อได้ได้บ้านเก่าเรากลับคืนมา

เราจะสามารถไหมจะความฝันเราจะเป็นจริงได้ไหม
เรื่องบ้าน บัตรนี้มันเป็นบ้านมือสองไปแล้ว
แล้วแม่เนี่ยได้ตั้งเป้าคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับ
เพราะว่าคนมากมายในโลกนี้ต้องการถามในสิ่งที่อยากได้
เพียงแค่อยากได้ ยังว่าแค่อยากได้โดยไม่คิดจะทำอะไร ค่ะ
นี่แม่คิดในวัยอายุหกสิบสองเพียงปรารถนาว่าจะใช้กำลังแรงกาย
กลับไป อยู่ในบ้านหลังเก่าที่ตัวเองได้หลุดมือไป
ด้วยกำลังกายที่จะไปทำร้านอาหารอีกครั้งหนึ่ง
ดวงชะตามันมีอยู่ว่าบ้านจะได้บ้านมือสอง
แล้วบ้านเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนของกรรมะ
หมายถึงว่าเกี่ยวข้องกับการที่เกิดจากงาน

โดยเฉพาะถ้าได้มีหวนโอกาสหวนกลับไปทำร้านอาหาร

ผมคิดว่าภายในปีสองปีจะได้บ้านหลังเก่ากลับคืนมา

แต่ผมเห็นว่ามีโอกาสมากเพราะมันมีผล
อันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องวิบากรรมของแม่แต่เป็นเรื่องวิบากรรมของผม
เมื่อหมอลักษณ์ฟันทงไปแล้วไอ้เจ้าของบ้านบอกมันไส้หมอลักษณ์อะ
ไม่ขายให้หรอกเข้าใจไหม

แม่เขาอยากได้เองเดี๋ยวเขาไปซื้อต่อจากคุณเขารีบขายเล่นนะครับ

ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ

เต็มอิ่มแล้วก็ฟินกับการเช็คดวง

แล้วเราก็มามูกันสุดจริงเลย

สุดลำบากลำบลกว่าจะผ่านชีวิตไปแต่ละขั้น

แต่วันนี้เราก็เริ่มเห็นแสงสว่าง

มันจึงมีโอกาสเห็นแล้วกัน ใช่โอเคนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวทั้งหมด
พบกับเราสามคนได้ใหม่นะครับมูตัวพ่อมูตัวแม่และหมู่ขั้นเทพนะครับในมูไนท์ มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ จะ